มีเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะครับ
เมื่อกลุ่มเด็กสาวได้พากันขี่จักรยานยนต์ไปเที่ยวนะครับ
แต่ว่าตัดสินใจลงไปเล่นในสระว่ายน้ำอ่า
เป็นสระน้ำเพื่อการเกษตรของพื้นที่นะครับโดยไม่รู้ว่าสระนั้นลึกมาก
ก่อนที่จะจมน้ำเสียชีวิตไปสองคนด้วยกันติดตามจากรายงานครับ
ตอนแรกหนูจะขับรถไปเที่ยวกันแล้วมันเจอสระน้ำหนูก็ไปจอดกันสักพักหนึ่ง
แล้วหนูก็ขี่ออกมาแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าอยากเล่นน้ำที่สระนั้นว่ะ
แล้วหนูก็เลยขี่พามันไปเล่นน้ำกัน ตอนแรกหนูหนูก็อยู่ข้างบนแล้วไอ้แนนก็ลงไป
แล้วหนูก็ลงไปตามมันแต่ไม่ได้ไปหยุดกับมัน
แล้วพี่หนูก็ลงไปหามันแล้วก็เกาะกันแล้วก็จมไป
จมต่อหน้าเราเลยสองคนแล้วเราลงลงไปไหม
ลง แต่หนูขึ้นมาก่อน
ก็หนูให้อีกคนนึงช่วยอีกคนนึงไปตามแต่ก็ช่วยไม่ได้
คำบอกเล่าจากเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเล่าเหตุการณ์ที่เธอเห็นพี่สาวอายุสิบเจ็ดปีและเพื่อนจมน้ำเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยความสลดใจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันหยุดเธอและพี่สาวรวมถึงเพื่อนอีกหนึ่งคนพากันขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวโดยนั่งซ้อนสามกันไปและมีเพื่อนชายอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์อีกคันจนมาจอดอยู่ที่ริมสระน้ำพี่สาวและเพื่อนอยากจะลงเล่นน้ำทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยแต่ก็คิดว่าสระน่าจะไม่ลึกมากจึง
พากันไปเล่นน้ำส่วนเธอเองก็กำลังจะเดินลงไปในสระเช่นกันปรากฏว่าเพื่อนและพี่สาวที่ลงไปก่อนหน้านี้เกิดลื่นถลายตกน้ำก่อนจะจมหายไปในสระต่อหน้าต่อตา
ทั้งคู่ตะเกียกตะกายเหนือน้ำด้วยความตกใจตัวเองก็รีบขึ้นฝั่งเพราะว่ายน้ำไม่เป็น
จึงบอกให้เพื่อนผู้ชายไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ห่างออกไปประมาณสามร้อยเมตรแต่ไม่ทัน
พี่สาวและเพื่อนกลับจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเธอ
จากนั้นกู้ภัยใช้เวลาค้นหาผู้สูญหายภายในสระน้ำกว่า ยี่สิบ นาที จนพบร่างไร้วิญญาณของทั้งคู่ สภาพจมอยู่ที่ก้นสระห่างจากฝั่งเพียงแค่ ห้า เมตรเท่านั้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นสระเก็บน้ำเพื่อการเกษตรของอบต.พิกุลมีเนื้อที่ประมาณสามไร่ลึกประมาณห้าเมตรบริเวณขอบอ่างยังมีร่องรอยที่ญาติของผู้เสียชีวิตได้นำเครื่องเส้นไหว้มาอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านไปตั้งแต่ช่วงเช้า
และบรรยากาศที่วัดโป่งสังตำบลหนองพิกุลอำเภอตากฟ้าญาติผู้เสียชีวิตกำลังเตรียมสถานที่เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องโดยเฉพาะผู้เป็นแม่ที่ยังทำใจไม่ได้ที่ลูกสาวมาด่วนจากไป
แม่เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่เสียชีวิตเล่าว่าเธอมีลูกสาวอยู่เพียงคนเดียววันเกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่บ้านเพราะออกไปตัดอ้อยทำงานตั้งแต่เช้า
โดยปล่อยให้ลูกสาวอยู่กับยายที่บ้าน แต่ลูกสาวกลับโกหกยายว่าไปช่วยเพื่อนทำขนม แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์เพื่อนไป
มารู้อีกทีเมื่อยายโทรมาหาบอกว่าลูกจมน้ำเสียชีวิตแล้ว

เขาเคยจะไปเล่นที่ว่าตะขอที่นู่น เพราะว่าเล่นตื้นๆเขาไม่เคยอย่างนี้ทิ้งอะ
เพราะว่าเขากลัวน้ำเขาบอกว่า กลัวตกน้ำตาย
ขณะที่ญาติไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตของทั้งสองคนและฝากเป็นอุทาหรณ์ให้พ่อแม่ดูแลลูกอย่างใกล้ชิด
อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมดูแลลูกและตักเตือนลูกเสมอว่าอย่าลงเล่นน้ำในจุดที่อันตราย
เพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ได้กับทุกคน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน